ไปดูกันต่อที่จังหวัดชัยภูมิค่ะมีเหตุกลุ่มวัยรุ่นยิงกันจนเสียชีวิตอีกแล้วนะคะคราวนี้เนี่ย
มากันโอ้โหเป็นยี่สิบคนเลยแค่ขี่มอเตอร์ไซค์สวนกันนะคะ
แต่คือมาเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งยี่สิบอีกกลุ่มหนึ่งสิบขี่มอเตอร์ไซค์สวนกัน
ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลคนใดอยู่อยู่มีการยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วเขาบอกว่าเป็นผู้ชายวัยรุ่นสวมเสื้อยืดสีแดง อืม
ก็ชี้ปืนไปที่กลุ่มของอีกกลุ่มหนึ่งที่ขี่สวนมานี่แหละแล้วก็ยิงใส่เลย
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนึ่งคนนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังติดตามหาเบาะแสแล้วก็รายละเอียดอยู่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มไหนค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้เอง
ตำรวจสพบ้านเข้าจังหวัดชายภูมิไปตรวจสอบบริเวณถนนชัยภูมิบ้านเข้า
ช่วงทางแยกเข้าบ้านห้วยหนองจันทินะคะ ได้รับแจ้งมาว่ามีวัยรุ่นชายสองคนถูกยิงจนบาดเจ็บ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นกว่า ยี่สิบ คน ซึ่งเป็นกลุ่มของผู้บาดเจ็บยืนรอให้การกับตำรวจอยู่
ผู้บาดเจ็บมีสองคนคือนายประยูนคุรุวงศ์อายุยี่สิบเอ็ดปีคนนี้โดนยิงเข้าที่แขนขวา
ส่วนอีกคนคือนายนิรันดิกุสุมอายุยี่สิบเก้าปีคนนี้โดนยิงเข้าที่ชายโครงซ้าย
เพื่อนเพื่อนเนี่ยพานำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านเข้าไปแล้วแต่ว่านายนิรันดร์เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
สอบปากคำนายอดีศักดิ์ปิตบุตรกลุ่มของผู้บาดเจ็บก็ให้การบอกว่า
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามกันมารวมกว่า ยี่สิบ คัน เพราะว่าไปเที่ยวสวนน้ำชอสันติสุขในพื้นที่บ้านโนนแดงกันมา
ทีนี้มาถึงช่วงทางแยกบ้านห้วยหนองจันทิค่ะ เจอกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์สวนทางมารวมกว่าสิบคัน
แล้วอยู่ๆหนึ่งในนั้นเนี่ย ยิงปืนขึ้นฟ้าเฉยเลยแล้วก็จอดรถจากนั้นชายวัยรุ่นคนนั้นก็ยิงปืนใส่กลุ่มพวกเขาเลยรวมแล้วเนี่ยกว่าสิบนัดได้
กระสุนก็เลยไปโดนเพื่อนเขาบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่เนี่ยสิบปลอกด้วยกันเป็นขนาดสิบเอ็ดมอมอ
แล้วก็ได้เบาะแสมาค่ะว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันรวมกว่าสิบคัน
ข้อมูลที่ได้มาคือเขาบอกว่าเป็นจักรยานยนต์วิบาก
และคนที่ถือปืนยิงเข้าใส่กลุ่มอีกกลุ่มนึงเนี่ย
เป็นผู้ชายวัยรุ่นที่ใส่เสื้อสีแดง
ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในสวนน้ำชอสันติศุกร์แล้วนะคะ

กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยเข้าไปในสวนน้ำหรือเปล่า
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตก็ถูกส่งไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นแล้ว
ไปถามครอบครัวคนที่เขาต้องสูญเสียกัน
ก็มีการจัดเตรียมสถานที่เพื่อรอรับศพแล้วนะคะ
ได้พูดคุยกับนายวัชระลาโสภานน้องชายของผู้ตายค่ะ
เขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้อยู่กับพี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับถึงบ้านพอดีแล้วถึงค่อยมารู้ว่าพี่ชายเนี่ยถูกยิงส่วนตัวก็ไม่เคยรู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาก่อนด้วยค่ะ รู้จักกันมาก่อนไหมอะไรไหมคนที่มายิงกลุ่มเราหรือเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหม ไม่เคยครับ ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนเลย แล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าด้วย แล้วก็ไม่เคยรู้จักด้วยเหรอ แล้วเราพอทราบไหมที่เขามายิงเนี่ยเพราะเหตุ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็คือน้องชายบอกไม่รู้เลยว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง
แล้วก็ไม่เคยรู้จักกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ

แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดค่ะ

ชื่อชอสันติสุขนะยิงกันซะตายเลยนะฮะ